สิ่งหนึ่งที่ภาคภูมิใจมากเลยนะ
โดยเฉพาะน้องใบตองเนี่ยก็คือลอตเตอรี่ประเทศไทย
ใช่ลอตเตอรี่ประเทศไทยของเราสวยนะ
มีรูปภาพอยู่ในนั้นที่แตกต่างกันออกไป

ถูกต้องดิฉันไม่ได้สะสมแต่มันมีเยอะเอง
เอามีเยอะใช่ไหมคุณผู้ชมมีเยอะเปล่าถ้ามีเยอะแล้วเป็นลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัล
บางทีมันก็แบบเอาไว้ทำไมดิเก็บเอาไว้มันก็เจ็บช้ำน้ำใจ
เพราะฉะนั้นเรามีไอเดียในการสร้างสรรค์ลอตเตอรี่ที่มันไม่ถูกรางวัลให้มีมูลค่า
ให้มันดูดีดูสวยซึ่งไอเดียนั้นมีอะไรบ้างไปดูกันหน่อยนะครับ
ตลอดข่าววันนี้เรามีเรื่องราวของคนที่หมดหวังไปกับการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลในงวดที่ผ่านมา
ขอบอกว่าอย่าท้อแท้ไปค่ะเพราะสลากที่ไม่ถูกรางวัลในมือท่านมีประโยชน์สุดสร้างสรรค์มากมายจ้า
เริ่มกันที่ดอกไม้จันทร์จากกลุ่มผู้สูงอายุบ้านดงไทยจังหวัดสุโขทัย
ถือเป็นไอเดียดีจากกลุ่มผู้สูงอายุที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการรวมตัวกันประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์จากสลากที่ไม่ถูกรางวัล
เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุในชุมชน
จากผู้สูงอายุจะได้คลายเหงาแล้วยังมีรายได้เข้ากระเป๋าอีกด้วย
ไอเดียต่อไปเป็นของท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยหมูกับดอกไม้จันทร์และพวงหรีดจากสลากที่ไม่ถูกรางวัลค่ะ
พระครูจันทศรีรากรเจ้าอาวาสวัดห้วยหมูตำบลเจดีหักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ท่านเปิดศูนย์พัฒนาและส่งเสริมอาชีพเด็กพิเศษขึ้นมาเพราะสงสารเด็กๆ
เนื่องจากว่าครอบครัวที่มาฝากเด็กส่วนใหญ่นั้นยากจนค่ะ
ทางวัดจึงอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเด็กๆให้ได้เรียนรู้ได้ศึกษา
และก็เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสอยู่ในสังคมนี้ได้
จึงเกิดไอเดียเปลี่ยนสลากให้เป็นบุญ
ด้วยการเปิดรับบริจาคสลากที่ไม่ถูกรางวัล
นำมาทำเป็นดอกไม้จันทร์และก็พวงหลีดขาย
รายได้ทั้งหมดก็จะนำไปช่วยเหลือเด็กพิเศษนั่นเองจ้า
ไอเดียต่อไปเป็นของสถาบันจิตเวชศาสตร์
ผุดโครงการจ้างงานผู้ป่วยจิตเวชด้วยการผลิตผลิตภัณฑ์ที่
ทำจากสลากที่ไม่ถูกรางวัล
อีกหนึ่งไอเดียดีที่ทางสถาบันจิตเวชศาสตร์
เล็งเห็นถึงความสำคัญในการเพิ่มทักษะ
สร้างประโยชน์และรายได้ให้กับผู้ป่วย
จึงเปิดรับบริจาควัสดุเหลือใช้จากประชาชน
หนึ่งในนั้นก็คือสลากินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัลค่ะ
เพื่อนำมาให้ผู้ป่วยจิตเวทในโรงพยาบาลได้ฝึกทักษะ
และก็ยังสร้างอาชีพโดยการนำสลากมาประดิษฐ์เป็นข้าวของเครื่องใช้ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นกระทงดอกไม้จันทร์พัดเก้าอี้เปเปอร์มาเช่
กล่องทิชชู่และกระปุกออมสิน
และนำไปวางจำหน่ายที่ร้านค้าภายในสถาบัน
และรายได้ก็ยังมอบให้กับผู้ป่วยนั่นเองจ้า
และที่สำคัญผู้ป่วยก็ยังสามารถนำไปประกอบอาชีพส่วนตัวได้อีกด้วย
ไอเดียต่อไปเป็นเรื่องการสร้างงานศิลปะจากสลากที่ไม่ถูกรางวัลจ้า
ไอเดียนี้เกิดจากท่านพระครูสมุอาทิตย์อิสระยาโน
เจ้าอาวาสวัดบ้านทุ่งเคล็ดมีกุศโลบาย
ชักนำพุทธศาสนิกชนให้เข้าวัด
จึงเปิดรับบริจาคสลากเก่าเพื่อนำมาติดฝาผนังเมนเผาศพ
ให้เกิดภาพแปลกตาและก็ดึงดูดใจ
แถมยังถือเป็นการนำของเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์อีกด้วยล่ะค่ะ
และก็ยังเป็นการประหยัดงบประมาณในการทาสีอีกด้วย
และไอเดียสุดท้ายเป็นไอเดียอมยิ้มที่มอบให้กับเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชค
กับแฟชั่นวันออกสลากแสดงแบบโดยน้องแมวสุดน่ารักจ้า
แฟชั่นเซ็ตนี้มีชื่อว่ามงลง
ใครสนใจแบบไหนก็จัดให้น้องแมวของตัวเองเลยจ้า
หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้เหล่าบรรดานนักเสี่ยงโชคที่หมดหวังมีกำลังใจขึ้นนะ
และก็อย่าลืมว่าชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ

นี่ชีวิตยังมีความหวัง
มอ หมดหวังแต่เราจะไม่หมดไอเดียคือเป็นไอเดียดี
ในการที่คุณนำลอตเตอรี่ที่มันไม่ถูกรางวัลมาแปลงให้เป็นประโยชน์
ซึ่งมีหลากหลายไอเดียมากกว่านี้นะคุณผู้ชมนะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเรารวบรวมมาฝากให้ดูเป็นแบบไอเดียเล็กน้อย

ส่วนเดียวเท่านั้นเชื่อว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยมีไอเดียที่มากกว่านี้เด็ดกว่านี้อีกด้วย
บางคนบอกเอาไปต้มกินเลยไปปิ้งย่างก็ได้ไปผัดกะเพราก็ได้
อันนั้นเป็นไอเดียเหรอคะอันนั้นเป็นการประชดประชัน
อันนั้นทำไม่ได้นะคุณผู้ชมนะถ้าทำอย่างนี้แปลว่าคุณหิว